เห็นคนบันทงบันเทิงเนี่ยเขางัดเอารูปเก่ามาดูกันเพียบเลยนะคะ
แล้วหลายรูปเนี่ยทำให้เราแบบอดอมยิ้มไม่ได้จริงนะคะ
โดยเฉพาะเป็นรูปที่แบบย้อนกลับไปสมัยเก่า
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าดาราบางคนเนี่ยโตทันดารารุ่นพี่

เริ่มกันที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ค่ะพี่แอนซีเรียมค่ะ
ที่เมื่อวานนี้นะคะทำเอาโซเชียลฮือฮาค่ะ
ว่าจะไม่แล้วเชียวเด็กน้อยในวันนั้นกับหนุ่มหล่อในวันนี้ ยี่สิบ ปีผ่านไป
คุณผู้ชมดูหน้าจอทายกันถูกไหมคะว่าน้องเด็กชายคนนี้คือใคร
ฉันทายไม่ถูก อ่าเดี๋ยวมีรูปเฉลยเลยนะคะว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นพระเอกดังทางช่องสาม
โตมากลายเป็นเธอมาต่อกันที่สาวน้อยในวันนั้นค่ะ เคยถ่ายรูปคู่กับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่หล่ออมตะมากๆ นักร้องและนักแสดงสาวอ๊ะอายกรณิ
โอ้ยนี่ตอนเด็กอะ
กับพี่ติ๊กเจดถ่ายคู่กับพี่ติ๊กเจดมาตั้งแต่เด็กจ้า
โพสต์รูปคู่มาเลยกับพระเอกในดวงใจสองคน
คนแรกกับรุ่นพี่เอ๊ะหรือว่ารุ่นอาหรือยังไงดี
แต่ที่รู้รู้หล่อแวมพายไม่เกินจริงค่ะ

น้องอาอายเนี่ยโพสต์ภาพคู่กับพี่ติ๊กสองภาพสองยุคด้วยกัน
แคปชั่นบอกว่าร่วมงาน
แต่จริงเนี่ยเคยถ่ายโฆษณากับพี่ติ๊กตั้งแต่เก้าปีที่แล้วนั่นแหละนะฮะ

โตเป็นสาวแล้วอะ หล่อเหมือนเดิมพี่ติ๊ก
ส่วนน้องอาอายก็สวยน่ารักมากขึ้นนะคะ
เห็นด้วยจริงคุณผู้ชมค่ะว่าการเวลามิสามารถทำอะไรแวมไพร์ติ๊กเจษฎาพรได้นะคะ
ซึ่งพอสาวอาอายโพสต์ภาพแล้วก็แคปชั่นไปพี่ติ๊กเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมติคอนรูปหัวใจแล้วก็ยิ้มน่าจะถูกใจแหละนะคะ
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยว่า
นั่นก็คือภาพนี้เลยจ้า

แล้วพี่ต่อก็หล่อเหมือนเดิมอะ
ต่อก็กลับมาตอบคอมเมนต์บอกว่าดีใจที่ได้เจอน้องนะ
เด็กสมัยนี้โตกันเร็วมากเลยอะ
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมโตกันเลยนะเรียกว่าไม่ยอมแก่กันเลยทีเดียวนะ
คุณผู้ชมปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับหนุ่มการทัศนะนี่

ใช่กับพี่บอลเชิญยิ้มของเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกนะว่าหนุ่มการเนี่ยเขาเป็นคนยิ้มหวานตั้งแต่เด็กเลย
ถ้าหนุ่มการบอกว่ารูปนี้เก้าปีที่แล้วแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยน้องอายุสิบสามขวบคุณผู้ชมค่ะ
แต่ออร่าออใจมันพุ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
แล้วก็ขอแซวพี่บอลนิดนึงได้ไหมยกมือไหว้สาธุก่อนเลย
อย่าว่าหนูนะพี่บอลมาไกลมาก
เคล็ดลับการลดน้ำหนักของเขา ตอนนั้นพี่บอลอ้วกปี้ในการทานอาหาร ใช่ค่ะ enjoy eating แหละแต่ว่าตอนนี้ดูเอาคุณ
ผู้ชมค่ะสตาร์ฟร่างไว้หุ่นดีมากผิวดีมากแล้วก็คือน้องการก็โตมาประกบความหล่อคู่กับพี่บอลไปเลย

เวลาศิลปินมาสวัสดีเราใช่ไหม
ที่บันเทิงไทยรัฐหน้าแก๊กดอปเนี่ยเขาจะถ่ายรูปพวกเราเอาไว้
นะคะแล้วพอแบบวันหนึ่งเขามีชื่อเสียงแล้วเขาก็มาเปรียบเทียบกัน
ดังนั้นเราต้องสวยตลอด ค่ะ

เรื่องจิ้มเนี่ยเราอย่าให้ขาดเลย